คนมีฝันค่ะแล้วถ้าฝันของเราเนี่ยไปเจอครูเพลงดีอย่างครูสลาเนี่ยค่ะ
ฝันนั้นก็อาจจะกลายเป็นจริงก็ได้
อย่างเช่นน้องคนนี้นะคะน้ององุ่นกันที่มา
อันนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งอนาคตไกลมากอยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ
น้องคือตัวจริงน่ารักมากแล้วก็สู้ชีวิตมากจริงค่ะ
นี่แหละค่ะคือน้ององุ่นกันที่มานะคะ
บอกเลยนะคะว่าชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ
น้องมีความฝันอยากเป็นศิลปินนะคะอยากเป็นนักร้อง

คุณผู้ชมค่ะคู่แข่งก็เยอะเนาะ
ชนะบ้างแพ้บ้างป่าปนกันไปนะคะ
และกว่าจะมีชื่อเสียงมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งนะคะเคยนั่งรถทัวร์มาประกวดร้องเพลงตะเวนตามที่ต่าง
ไม่มีที่อยู่อยู่นอนตรงไหนนอนหมอชิดไปเลยคุณผู้ชม
นอนข้างทางมาแล้วก็เคยทำมานะคะ
เรียกว่าชีวิตค่อนข้างทุลักทุเลเลยล่ะค่ะ
สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
โชคชะตาก็เข้าข้างคนดีมีความสามารถค่ะ
ทำให้น้องเนี่ยได้มาเจอกับครูเพลงเบอร์ต้นของประเทศไทย
อย่างครูสลาค่ะในรายการประกวดรายการรายการนึงค่ะ

ใครไม่ปั้นเดี๋ยวฉันปั้นเองเดี๋ยวครูปั้นเองนะคะ
ในที่สุดก็ได้มาเป็นน้ององุ่นกันที่มาอย่างทุกวันนี้ค่ะ
น้องบอกด้วยนะคะว่าจะไม่มีวันลืมมูลคุณคนที่มีพระคุณนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นครูเพลงแฟนคลับต่างนะคะ
โดยน้องจะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ปัจจุบันค่ะน้ององุ่นนะคะก็ได้เป็นศิลปินสังกัดค่ายนะคะ
ซองเดอร์ค่ะมีผลงานซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า
ทุกคนเขาอกหักแล้วเด้อนะคะ
เสียงดีมากจริงคุณผู้ชมฟังเสียงร้องสดแล้วแบบ
โอ้โหขนลุกเลยอะยอดวิวปังมากนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคุณผู้ชมรวมไปถึงน้องขยันมากจริงนะคะ
ล่าสุดเปิดธุรกิจนะคะแบรนด์องุ่นคันส้มค่ะ
ที่ทำกับคุณย่าที่จังหวัดสระบุรีด้วยที่น้องโชว์ค่ะ
บอกว่าเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นแหละค่ะก็คือจะ หาทั้งหมด น้ำส้ม
แล้วก็เป็นเสาหลักด้วยไปฟังเสียงของลูกทุ่งสู้ชีวิต

ดีใจมากเลยค่ะสามปีสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
หนูรู้สึกว่าหนูได้รับความรักจากแฟนคลับแบบเต็มเลย
เราได้ไปนอนแบบนอนข้างทางนอนหมอชิดขึ้นรถทัวร์ไปกลับนู่นนี่นั่น

เพราะเรารู้ว่าวันข้างหน้าเราจะต้องได้รับผลตอบรับแบบนี้
ตั้งใจทำให้ดีสุดแล้วก็จะไม่ลืมพระคุณ
จะไม่ลืมทุกอย่างไม่ลืมการติดดินของเรา
เราก็ยังจะเป็นนักร้องติดดินอย่างนี้ค่ะตลอดไปค่ะ
ธุรกิจอะไรที่เราพอทำได้เราก็ทำ

เป็นองุ่นคันส้มค่ะซึ่งคุณย่าเป็นคนทำกับหนู

สุดใจไปทุกทางนะรอติดตามผลงานน้ององุ่นละกันนะคะ